กระทรวงมหาดไทยตอนนี้นะครับก็เตรียมนำผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนั้น
เข้ารับสิ่งของพระราชทานในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ
ในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพื่อดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางครับ

เปิดเผยหลังการประชุมสรุปการเตรียมความพร้อม
ปั่นเพื่อพ่อที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้

ที่มีขึ้นเมื่อวานนี้มาหาข้อบกพร่อง

การวางกำลังตำรวจดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทาง

จึงมีคำสั่งให้เสริมกำลังจากตำรวจตระเวนชายแดน

เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ร่วมกิจกรรม

เผชิญเหตุเหมือนวันจริงอีกครั้งในวันที่ หก ธันวาคมนี้นะครับ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
ตำรวจจะสามารถดูแลความปลอดภัย
ผู้ที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมได้อย่างแน่นอน
แม้ก่อนหน้านี้จะมีกลุ่มบุคคลที่พยายามสร้างความวุ่นวาย
แต่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้เกือบหมดแล้วครับ
ขณะที่พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
พอใจผลการซ้อมใหญ่เมื่อวานที่ผ่านมา
เพราะพบว่าเส้นทางที่ใช้ในการปั่น ยี่สิบเก้า กิโลเมตร

ส่วนการรักษาความปลอดภัยมีความมั่นใจ
เพราะจากการซักซ้อมที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า
จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ทั้งส่วนของทางราบและตึกสูง
ส่วนความชัดเจนเรื่องของการประกาศให้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
เป็นวันหยุดนั้นยังไม่ถือว่าเป็นวันหยุด
แต่อยู่ที่ว่าจะมีใครเสนอเพิ่มเติมหรือไม่
ด้านนายชยพล ทิติศักดิ์รองปลัดกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะโฆษกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่า
กระทรวงมหาดไทยเตรียมนำคณะผู้ว่าราชการ
จังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด เข้ารับมอบเสื้อพระราชทาน
กิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ลงทะเบียน
แสดงความประสงค์เข้าร่วมกิจกรรม
จักรยานเฉลิมพระเกียรติในส่วนภูมิภาค
ซึ่งทุกจังหวัดจะจัดให้มีพิธีมอบเสื้อ
กลัดที่ระลึกและสายรัดข้อมือพระราชทาน
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประทับคู่กับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมารพร้อมกันทุกจังหวัด